Conference นะฮะ เชื่อว่าท่านจำได้แน่นอนนะฮะนี่เป็นภาพ
ตอนที่ถูกจับกลุ่มในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วเจ้าหน้าที่นำ
ตัวไปนะฮะช่วงพาไปส่งไปสารอะไรพวกนี้นะครับศาลอาญาธนบุรี
อ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่านายไอซ์
ที่เป็นจำเลยในความผิดเกี่ยวกับคดีทางเพศ

คดีนี้โจทย์ฟ้องว่า ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกสอง
เวลากลางคืนหลังเที่ยงคืนถึงยี่สิบสี่ธันวาคมหกสอง

ต่อเนื่องกันจำเลยกระทำความผิด
ฐานพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน

แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยข่มขืนใจผู้เสียหายไปที่บ้าน
โดยผู้เสียหายไม่ยินยอมนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็มีการพิจารณาในชั้นศาลนะครับศาลก็พิพากษานะครับ
ให้ชดใช้ค่าเสียหายทดแทน ห้าแสนแปดพัน บาทนะฮะ แปดหมื่น บาทนะครับแต่ระหว่างพิจารณาจำเลย
โอนเงินชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนผู้เสียหายไปแล้วหนึ่งแสนบาท
ผู้เสียหายพอใจก็เลยถอนคำร้องตรงนี้ไป
แต่ว่าทางคดีอาญาเห็นว่ามีความผิดตามฟ้อง
จึงพิพากษาลงโทษจำคุกสิบเอ็ดปีสี่เดือนนะครับคุณผู้ชม
โดยให้นับโทษต่อจากคดียาเสพติดที่สารอาญาธนบุรีตัดสินไปก่อนหน้านี้
ผู้ชมครับฉายานี้ก็ได้มาจากตอนที่มีพฤติกรรมนะฮะ
พาหญิงสาวคนหนึ่งไปที่บ้าน
แล้วญาติก็ตามหาหญิงสาวคนนั้นอยู่
จับเขายัดหีบเหล็กในบ้านเอาไว้ จนเขาเสียชีวิตอืม
แล้วก็ไปตามคดีนี้กันจากนั้นก็ต่อเนื่องถึงคดีที่แบบ
พบโครงกระดูกอะไรเต็มสระน้ำหลังบ้านเขาเยอะแยะไปหมด
นี่แหละฮะก็เลยเอามารายงานความคืบหน้าเอามาแจ้งให้ทราบนะครับ